ที่จังหวัดลำปางค่ะตำรวจบุกเข้าไปจับกลุ่มตัว
เจ้าของฉายาตายวัดพระแก้ว

หมายของเขาก็คือผู้ใช้แรงงานในพื้นที่นะคะ
พอเข้าไปในบ้านเนี่ยค้นตามบ้านทั้งหมดแล้วนะ

ก็ทำให้ในตายบอกว่าอ๋อมีไว้เพื่อการเสพเท่านั้น
เขาบอกแบบนี้ก่อนนะตำรวจบอกอ้าวไม่เชื่อ
สิ่งที่ได้มาการข่าวที่ให้มามันไม่ได้เป็นแบบนั้น

สรุปไปเจอยาบ้าเพิ่มเติมอีก หกพัน เมตรนะคะ

ตำรวจปราบรามยาเสพติดสนที่กำลังตำรวจภูทรลำปางค่ะ
นำกำลังไปเข้าจับกลุ่มตัว
นายนบพรธรรมสายอายุสามสิบสามปี
เจ้าของฉายาตายวัดพระแก้ว
ไปจับกลุ่มได้ที่บ้านพักนะคะ
อยู่ที่ตำบลเวียงเหนืออำเภอเมืองลำปาง
หลังรับแจ้งจากสายข่าวบอกว่าที่บ้านหลังนี้
ลักลอบขายไอซ์ขายยาบ้า
ให้กับกลุ่มผู้ใช้แรงงานแล้วก็วัยรุ่น
เมื่อไปถึงเจ้าหน้าที่แสดงตัวแล้วก็เข้าไปตรวจสอบในบ้าน
ไปเจอตัวในตายนี่แหละแล้วก็ขอตรวจค้นภายในห้องนอน
ในห้องนอนไปเจอยาบ้าหกเม็ดพร้อมอุปกรณ์การเสพ
ในตายอ้างว่ายาบ้าหกเม็ดมีไว้เพื่อเสพเท่านั้น
แต่ตำรวจไม่ปักใจเชื่อนะคะ
เพราะว่าพฤติกรรมของในตายที่ได้ทราบข่าวมา
เขาเป็นเครือข่ายค้ายาเสพติดในพื้นที่มานานแล้ว
ก็เลยนำตัวไปตรวจปัสสาวะพบว่าก็เป็นสีม่วง
จากนั้นเจ้าหน้าที่เค้นสอบอยู่นาน
ก็เลยมาทราบว่าเขาก็เปิดเผยออกมา
บอกว่ามียาเสพติดหลงเหลืออยู่ซุกซ่อน
อยู่ใกล้กับปั๊มน้ำที่หลังบ้าน
ตำรวจก็ไปขุดขุดคุยสรุปแล้วไปเจอค่ะ
มียาบ้าสามห่อนับนับดูโดยรวมประมาณ หกพัน เมตร
จากยาบ้าแล้วมีไอซ์ด้วยนะคะ
บรรจุอยู่ในซองซิปขนาดเล็กจำนวนมาก
เกือบหนึ่งถุงหิ้วตรวจยึดไว้เป็นของกลางทั้งหมด
และอายัดโทรศัพท์มือถือสมุดบัญชีธนาคาร
และเงินสดอีกประมาณหมื่นกว่าบาท
หลังจากนั้นควบคุมตัวในตายไปสอบสวนขยายผล
เพื่อหาตัวผู้ร่วมขบวนการและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ